แหมคนแถวนี้สะดุ้งเฮือกเลยทีเดียว

มีสิมีเรื่องราวความเชื่อที่นั่นเดี๋ยวจะพาไปนะครับ
เจ้าแม่ตะเคียนทองที่มีอายุหลายร้อยปี
เขาบอกว่ามีลำต้นขนาดใหญ่หกคนโอบ
ยืนต้นสูงภายในบริเวณสวนสาธารณะดงหอบ้านหนองลมตำบลหนองลมอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ค่ะ
ผมต้องย้ำบ่อยชื่อนี้ช่างภาพของเราชอบมากเลยในสตูดิโอนี้นะฮะ
ชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่เดินทางมาที่นี่ครับ
พร้อมกับนำดอกไม้ทูบเทียนพวงมาลัยและชุดไทยมาเส้นไหว้ขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง

มองจ้องจ้องมองมอง ไม่ต้องบอกก็รู้ คงจะเดาออกว่า เขาจ้องมองอะไร จ้ะ
แล้วบางคนก็ใช้โทรศัพท์มือถือนี่แหละถ่ายรูปเก็บเอาไว้เพื่อนำไปเป็นหลักฐาน
เก็บหลักฐาน เป็นที่ระลึก ว่าฉันมาดูต้นไม้

อย่ามีหลักฐานสิเวลาไป

ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะจ๊ะ
แม่ตะเคียนยืนต้นหลายร้อยปีที่พยาวใช่ไหม